รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

มาเติมความแซ่บมือบ่ายกันกับเราสองคนเช่นเคย

นิพาเห็นหวานใสแบบนี้นะคะ
ชีจะไม่ยอมเพราะว่ามีคนมาฝากร้าน
ใต้ภาพน้องหมาที่ได้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเธอบอกว่าโอ๊ยเรื่องนี้ไม่ยอมแน่นอน
ใครทำแบบนี้เธอจะบล็อกให้หมดเลยจ้า ค่ะ
ออกมาโพสต์ชี้แจงนะคะว่าไม่โอเคกับพฤติกรรมฝากร้าน
ของร้านค้าในอินสตาแกรมค่ะสำหรับนักแสดงสาวตาโต

หลังจากที่เจ้าตัวถูกพ่อค้าแม่ค้าในโลกโซเชียลเนี่ย
เข้ามาฝากร้านใต้ภาพของน้องหมาที่เสียชีวิต
ล่าสุดค่ะแก้มบุ๋มยอมรับกับสื่อนะคะ
ฉุนบรรดาร้านค้าในไอจีอยู่ไม่น้อยเลย
ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่ซีเรียสอะไรกับเรื่องนี้นะคุณ
พร้อมกับวอนขอนะคะว่าอยากจะให้เลือกดูโพสต์

เพราะอาจจะทำให้ส่งผลต่อจิตใจของเจ้าของไอจีก็เป็นได้ค่ะ
น้องหมาน่ะเสียไปนานแล้วค่ะประมาณ สี่ห้า เดือนแล้ว
แต่ว่าฝากร้านเนี่ยคือปกติเขาก็ฝากเป็นปกติแล้ว
บางทีเราก็ห้ามแต่รูปนั้นเราไม่ได้ห้าม

เฮ้ยเราแบบเราสูญเสียนะ
เราบางทีแบบอ่านของเราสักนิดก็ดีไหมอะไรอย่างนี้
แต่ก่อนเราให้ฝากร้านได้ตลอดไม่เคยว่าไม่เคยอะไร
แต่พอมาวันนี้บางทีมันมันมากเกินไป

โกรธอันนี้โกรธจริงโกรธมาก

เดี๋ยวนี้เริ่มบล็อกแต่แบบบล็อกแบบเงียบ

จากนี้ค่ะสาวแก้มบุ๋มยังแง้มถึงเรื่องหัวใจนะคะ
ว่าตอนนี้เนี่ยมีหนุ่มนอกวงการเข้ามาดูแลอยู่นะจ๊ะ
แต่ไม่คิดที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
เพราะว่าอยากจะขอดูใจกันไปเรื่อยก่อนค่ะ
คุยค่ะมีคุยบ้างอะไรอย่างนี้มากกว่า
หลายปีแล้ว หลายปีอยู่แต่ว่า ขอคุยไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ยังแบบไม่อยากแบบว่าไปแบบพูดถึงเขาเยอะ

บางทีจะทำการขายของขายของช่วยดูอารมณ์ด้วยช่วย
รูปเจ้าของภาพด้วยนะคะว่าอยู่ในอารมณ์ไหนเนาะ

แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเออเอาสิค่ะ